ร่างทรงองค์จตุคามรามเทพ

แล้วก็ดูคอมเมนต์ด้วยเพราะว่าคนเนี่ย
คอมเมนต์ถึงเรื่องนี้เยอะเหมือนกัน

คือจะบอกว่าธรรมดาร่างทรง
เขาก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมา

นะฮะแล้วก็มาให้ร่างทรงเนี่ยนะครับ
ปัดเป่าปกป้องคุ้มครองอยู่แล้ว

ก็นี่ไงเขาก็เลยในเพจดังเขามีการแซวกันด้วยว่า

แล้วก็มีการองค์เทพเนี่ยก็บอกให้กล้องเนี่ย
แพนมาแพนมาด้วย

ลองทำท่าเหมือนกับร่างทรงทำหน้า ให้เหมือนร่าง ทรงดู อะเดี๋ยวดูกันค่ะ ทำล้อเลียนทำล้อเลียนเออ ครับ ก่อนอื่น
ทำหน้าให้เหมือนร่างทรงดู
สุดแห่งองค์พระตรีมูรติลงประทับกายสังขารดิฉัน
เพื่อเปิดร่างทั้งหมดเก้าองค์เพื่อสร้างบุญกุศลต่อไป เออ เออมากันแล้ว
เอาเอากล้องเลย อ่า เอากล้อง
กล้อง เอ๊กล้อง อ่าแพน
ให้เขาดูดิว่าคนที่เรา เรียกมานี่คือใครบ้าง

อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นประโยคนี้เองว่าเนี่ย
เขามีการทักทายแล้วก็น้ำเสียงสีหน้าท่าทางเปลี่ยนไป

หลายคนตั้งคำถามแบบนี้คุณ
เอ๊ะตัวองค์เทพเนี่ย
ท่านจะรู้จักเทคโนโลยีทันสมัย

ท่านจะรู้จักคำว่าแพนศัพท์ทางเทคนิค

ใช่แต่ทีนี้พอเป็นแบบนี้แล้ว

ก็คือเพจสมาคมต่อต้านสิ่งงมงาย

ว่าเดี๋ยวนี้มีการพัฒนาเทคโนโลยี

คลิปนี้จริงคุณผู้ชมความยาวสองชั่วโมง

จตุคามรามเทวามาประทับทรง

บันทึกเอาไว้ช่วงสามทุ่ม
ที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา

พฤติกรรมของผู้หญิงที่อ้างตัวว่าเป็น

บุญบารมีมาจนพลังแก่งกล้า

เพื่อให้ลูกหลานมาร่วมกันสร้างบุญบารมี
และทีนี้ในคลิปวีดีโออย่างที่คุณผู้ชมเห็น

ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายนะคุณก็มาพนมมือมากราบไหว้
บางช่วงบางตอนของการสนทนาเนี่ยนะ

ถ้าเกิดของไม่ดีจริงคงไม่กล้า
ไลฟ์สดแล้วก็มีการ
ปฏิบัติยานขั้นสูงมาหลายปี

วิพากษ์วิจารณ์ก็เยอะเหมือนกัน

ร่างทรงอ่านคอมเมนต์แล้วก็โมโหคอมเมนต์
ใช่ร่างทรงก็เลยบอกว่า

ขอท้าให้มาทำหน้า

นี่ฮะก็มีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย

เท่าที่ผมเข้าไปดูก็จะเห็นลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย

ต่อร่างทรงองค์เทพนี้นะครับ

ร่างทรงก็จะมีการร่ายรำนะครับ
แล้วก็บอกว่าให้หายเจ็บ

ศิษย์ลูกหาก็เข้าไปนั่งใกล้ชิด
ลูกศิษย์บางคนนะครับก็มีอาการ
ออกท่าทางเหมือนรำเหมือนกันนะครับ
นี่แหละฮะก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ตอนนี้
โลกโซเชียลเขาก็วิพากษ์วิจารณ์อยู่ว่า

ทำไมถึงรู้จักเรื่องของเทคโนโลยีด้วย

ก็นี่แหละความคิดเห็นก็มีแบ่งเป็นสองกลุ่ม

ใช่นะครับแล้วก็ดูจากที่สำนักทรงแล้ว

แล้วก็ร่างทรงก็แต่งองค์ทรงเครื่องมาซะเต็มยศเหมือนกันนะครับ
นี่กำลังจะดูคอมเมนต์คุณผู้ชมที่ส่งเข้ามา ครับ

มีคนบอกว่าเคยทะเลาะกับเจ้าลักษณะแบบนี้

คุณผู้ชมก็คอมเมนต์มาหน้าจอเหมือนกันนะครับเดี๋ยวนี้
ทันสมัยจริงเลยนะฮะ